ที่จังหวัดอุทัยธานีเกษตรกรสวนมะม่วง
เขาก็มีการจัดการวางแผนเรื่องของปัญหาแรงเอาไว้ล่วงหน้า
เขาบอกว่าโหฟันรายได้กว่าหนึ่งแสนบาทต่อหนึ่งฤดูกาลเลยจ้า
โอ้โหจริง
แล้วคุณดูนะมะม่วง น่ากินมาก มะม่วงเขา จุงเบย
มานี่เลยสวนของคุณพักขมลสอดศรีอายุห้าสิบหกปีบ้านเลขที่เก้าสิบ
ตำบลดอนขวางอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
มีพื้นที่ทั้งหมด สิบหก ไร่ ตั้งอยู่บริเวณหลังเขาสแกกรัง
เป็นพื้นที่ที่ใครก็ขนานนามว่า
ว่า แรง แรง
แรงจนคอแห้ง จริงแรงมากเขาบอกว่าแรงจนทำอะไรไม่ได้
เพราะว่าไม่มีแหล่งน้ำที่สำคัญใหญ่ในการที่จะปลูกข้าว
หรือว่าทำไร่ทำสวนเลย
ซึ่งสวนแห่งนี้เขาก็เลยมีการวางแผนจัดการเรื่องแร้งเอาไว้ล่วงหน้า
ก็คือการทำร่องน้ำไว้ล้อมรอบต้นมะม่วงพันงามเมืองย่า

เพิ่งเคยได้ยิน เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันคุณดูดิ มีต้นมะม่วงหกร้อยต้นปลูกไว้กว่าสิบปีแล้วนะคะ ครับ
คือช่วงนี้มะม่วงพันงามเมืองย่าเนี่ยเขาบอกกำลังออกผลลูกดกเต็มต้น
และที่สวนแห่งนี้เนี่ยเป็นมะม่วงปลอดสารพิษนะคะไม่ใช้สารเคมี
คนที่มาซื้อติดอกติดใจในรสชาติมากเวลาผลดิบนะมะม่วงพันนี้นะ
ดิบเนี่ยจะเปรี้ยวอมหวาน

พอสุกแล้วจะให้รสหวานหอมอร่อย
และคุณดูดูสีของมะม่วง
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าโตเต็มที่เนี่ยน้ำหนักลูกละนะ ลูกละ
กิโลกรัมเกือบสองกิโล

ใหญ่มากนะคะจะออกผลในช่วงนี้แหละ
มีนาคมนี่แหละโตเต็มต้นจนถึงปลายพฤษภาคม
คุณพักขมลกับครอบครัวเขาบอกว่าต้องเร่งห่อมะม่วง

เพราะว่าเขาปลอดสารพิษไม่งั้นพวกมันลงแมลงมันจะมาเจาะมากิน

เพราะว่าทางจังหวัดอุทัยธานีเขาจัดมาให้เลยจ้ะ
คือผู้ที่มาซื้อเนี่ยติดใจในรสชาติ

สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมกว่าแสนบาท